ถึงแม้ว่าในช่วงนี้จะเข้าสู่ช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ
แต่ก็ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ทำให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่
ช่วงนี้เราจะไปติดตามสภาพอากาศจากคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับ
สวัสดีครับ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบสองนาทีครับ
มาตรวจสอบสภาพอากาศกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เองเมืองไทยของเรานั้นยังคงมีปัจจัยหลายปัจจัยเลยทีเดียวนะครับ
ที่มีผลต่อสถานการณ์ฝนของเมืองของเรา
แล้วก็ทิศทางแนวการตกของฝนนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย

ไปเริ่มต้นกับกราฟิกแรกกันก่อนนะครับ
โดยปัจจัยนี้ยังคงเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างยิ่งละทีเดียวนะครับ
ที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนของเมืองไหนของเรา
ปัจจัยนี้ก็คือเรื่องของร่องฝนหรือว่าร่องมรสุมนะครับ
ก่อนหน้านี้มีการเลื่อนลงไปพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
ตอนนี้ครับเลื่อนกลับมาพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่างรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนั่นก็หมายความว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นในระยะนี้มีโอกาสเกิดฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับและถ้าหากเราดูกราฟิกต่อไปนะครับกราฟิกนี้เองเป็นกราฟิกแสดงเรื่องของกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่ามรสุมฤดูฝนถึงแม้ว่าตอนนี้จะใกล้หมดช่วงฤดูฝนแล้ว
แต่ว่ามรสุมดังกล่าวนั้นยังคงหอบเอากลุ่มความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอ
เข้ามาปกกลุ่มตามแนวปะทะต่างนะครับ
จุดที่จะได้รับผลกระทบเต็มจากลมมรสุมดังกล่าวก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ฝั่งอันดามันรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ
และถ้าหากเราดูกราฟิกต่อไปเนี่ยนะครับ
อิทธิพลของมรสุมดังกล่าวนั้นก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวสำคัญที่ทำให้ท้องทะเลในบางช่วงบางตอน
โดยเฉพาะช่วงเย็นนั้นเป็นช่วงที่มรสุมแรงสุดอาจจะเหนียวนำให้เกิดคลื่นสูงได้นะครับ
สูงประมาณ สองถึงสาม เมตร โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอ่าวไทย

ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็กครับ
ช่วงเวลาที่มีฝนตกช่วงเวลาที่มีคลื่นสูงควรที่จะงดออกจากฝั่ง
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับภาพรวมการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนหลังจากนี้เป็นต้นไป สี่สิบแปด ชั่วโมงจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าฝนจะตกเยอะเป็นพิเศษ
ยังคงเน้นตกจุดเดิมนะครับก็คือในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของภาคใต้

ตั้งแต่ตอนบนไล่ลงมาจนถึงตอนล่างนะครับ

รวมไปถึงภัยธรรมชาติต่างที่จะตามมา
โดยเฉพาะจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
พื้นที่ดังกล่าวมีฝนตกก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะ
แล้วก็ฝนที่ตกหลังจากนี้ก็คาดการณ์ว่าจะตกอย่างต่อเนื่อง

จังหวัดตราดก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกด้วยเช่นเดียวกัน

ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ไปจนถึงวันที่
สี่ครับจะเกิดปรากฏการณ์อย่างหนึ่งก็คือปรากฏการณ์น้ำเกิดเดี๋ยวเราไปดูกราฟิกตรงนี้กันนะครับ
ปรากฏการณ์ดังกล่าวนั้นเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างดาวเคราะห์ทั้งหมดสามดวงนะครับ
คือโลกดวงจันทร์แล้วก็ดวงอาทิตย์
ดาวเคราะห์ทั้งหมดสามดวงนี้เนี่ยนะครับมีการโคจรมาอยู่ในแนวระนาบเดียวกัน
ก็จะส่งผลต่อแรงดึงดูดของกันและกันนะครับ
จึงทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นหรือว่าน้ำทะเลหนุนนั่นเองครับ
จากปรากฏการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับก็จะทำให้พื้นที่กรุงเทพมหานคร
แล้วก็ปริมณฑลมีน้ำทะเลสูงมากกว่า สาม เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง
โดยจากการคาดการณ์ระดับน้ำทะเลสูงสุดวันพรุ่งนี้ของกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ
พบว่าอยู่ที่ประมาณสามเมตรสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับจากระดับน้ำทะเลปานกลาง
ประกอบกับน้ำในแม่น้ำคูคลองต่าง
ตอนนี้มีระดับสูงอยู่แล้วนะครับจึงทำให้ถ้าหากมีฝนตกลงมาแล้วก็ มีการระบายไม่ทัน
อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังเป็นระยะเวลานานด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ในเมืองไทยของเรา
ดังนั้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑล

ส่วนกราฟิกต่อไปครับเราไปดูเรื่องของพายุกันบ้างนะครับ
พายุลูกนี้ก็คือพายุไหหมานั่นเองครับ
จากการตรวจสอบล่าสุดณขณะนี้ยังคงมีการเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่องนะครับ
ถ้าหากเราดูกราฟิกต่อไปครับเป็นกราฟิกการเคลื่อนที่ของพายุล่าสุดเนี่ยนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าพายุลูกนี้เมื่อวานนี้ครับได้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งถล่มฟิลิปปินส์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เราไปดูทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้จากกราฟิกต่อไปนะครับ
ซึ่งอย่างที่ได้บอกไปนะครับพายุลูกนี้นั้นมีทิศทางการเคลื่อนที่ทางทิศตะวันตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
เมื่อวานนี้ผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศฟิลิปปินส์ล่าสุดตอนนี้เนี่ยนะครับ
ความเร็วสูงกลางสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
นี่คือลักษณะการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้นะครับ
มีการเคลื่อนที่แล้วก็เบี่ยงขึ้นไปบริเวณทางฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีนในช่วงสุดสัปดาห์นี้
คาดการณ์ว่าอิทธิพลและความรุนแรงของพายุลูกนี้
ที่จะเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณทางฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีน
ซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงที่ปรากฏอยู่หน้าขนาดนี้
จะทำให้เกิดฝนตกหนักแล้วก็ทำให้เกิดคลื่นสูงซัดฝั่งด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้น
ยังไงช่วงนี้อยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ